บ้างก็เพียงแต่ขั้นตอนว่าเออเขาตรวจสอบว่าบัญชีมันโอนไปที่ไหนที่ไหนมันก็ต้องตรวจสอบตรงปลายทางตรงว่าบัญชีมันเป็นของใครยังไง ก็ยังไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกเลยแล้วจะมาเคลื่อนไหวกันนักหนานะ ก็ชี้แจงได้ก็ก็จบไป
แล้วก็ในกรณีจะให้ให้ปลดเปิดต่างเขามีความผิดอะไรหรือยังอะ
แล้วเขาทำผิดทำนอกกฎิกาหรือยังก็ยังอีก
ก็เป็นขั้นตอนการตรวจสอบเขาแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ก็แค่นั้นเองหน้าที่ของเขาก็เป็นต้นทางของกระบวนการท่านเองนะครับ
ก็เราก็ต้องหาคนดีๆ คนที่ซื่อสัตย์คนที่ ซื่อตรงมาทำงานตรงนี้นะครับ
แล้วก็กระบวนการยุติธรรมเขาไปว่ามาในการสอบสวนรวมความนะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาคราวนี้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ไม่ใช่ตำแหน่งของผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
แต่ว่ากระแสน่ะใหญ่กว่าเดิมทั้งที่จริงแล้วหัวข้อเป็นเรื่องเดิมเลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเราได้ยินคำว่าเงินทอนวัด

แต่ว่าพอภูมิในการท่านนี้เข้ามาแล้วก็ลุยทำงานเนี่ยนะคะ
แล้วก็เปิดพาดหัวมาโดยที่เข้าใจกันว่านี่คือข่าวเงินทอนวัดตั้งแต่รอบแรก
ตกใจค่ะเพราะว่าตอนนั้นกะโอ้โหมีหลายวัดที่น่าสงสัย
มีพระหลายรูปที่น่าสงสัย
ล็อตแรกล็อตสองเมื่อปีที่แล้ว
ในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ ผู้อำนวยการท่านนี้ถูกเด้งนะคะคุณผู้ชม
แต่กลับมาค่ะแล้วกลับมาเข้าร่องเดิมเลยค่ะ
แล้วเดินหน้าต่อจนมารอบล่าสุดที่บอกว่ารอบนี้ใหญ่กว่าเดิม
เพราะว่าในห้ารูปที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีนั้น
สามรูปเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมค่ะ
ถือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เหมือนกับเป็นผู้ปกครองพระนะคะ
กรรมการมหาเถรสมาคม เพราะฉะนั้นการเอางี้เรียนใช้ภาษาเรานะคะ คือการเข้าไปแตะต้องกล่าวหาพูดจาพาดพิงถึงในลักษณะแบบนี้ เอาตรงๆค่ะ ชาวพุทธจำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าการสื่อสารเนี่ยมันเหมือนกับไปลบหลู่ดูหมิ่น กรรมการมหาเถรสมาคมหรือไม่ เป็นพระชั้นผู้ใหญ่
ทำงานมานานแต่ว่าในทางกลับกันถ้าคุณผู้ชมสังเกตการให้สัมภาษณ์

หรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีจะเห็นได้ว่า
ยังไม่มีใครมีน้ำเสียงปราม
ยังไม่มีใครมีน้ำเสียงไม่เห็นด้วย
หรือตำหนิการทำงานของผู้อำนวยการเลยนะคะ

พอไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ค่ะ

วันนี้จะพยายามต่อสายตลอดรายการนะคะ

อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
จะอธิบายได้ว่าเวลาเขาตรวจสอบกันแบบนี้เข้าข่ายไม่เข้าข่ายพูดสื่อสารออกมาได้แค่ไหนบ้างในชั้นนี้
นะคะท่านผู้ว่าพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอีกหนึ่งท่านในฐานะประธานมาวันนี้ในฐานะนี้นะคะประธานชมรมอาสา
สมัครชาวพุทธค่ะคุณโคสิตสุวินิจิตสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือดิฉันก็พยายามให้ทุกท่านได้เข้ามานะคะ
แต่ว่าแน่นอนที่ฉันติดต่อผู้อำนวยการสำนักพระพุทธยาก

เดี๋ยวที่เราคุยกันไว้เนี่ย

หรือแม้กระทั่งอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมเข้ามาให้ความรู้

เอาเบื้องต้นก่อนทั้งสองท่าน

มีปัญหาอะไรคะตอนนี้ประเด็นนี้มีปัญหาอะไร
เพราะว่าปีที่แล้วก็คุ้นกันอยู่แล้วค่ะ
ก็คนเดิมทำก็พาดหัวเหมือนเดิมก็โครงสร้างข่าวเดิม
ทำไมรอบนี้ต้องกระเพื่อมขนาดนี้คะท่าน
ครับตอนนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับความจริงไม่ใช่เรื่องเดิม อ่า
ก็คือเดิมนั้นเป็นเรื่องของเงินทอนวัดอย่างที่เรียกกันนะฮะค่ะ
เงินทอนวัดนี่ก็คือเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ทุจริตนะครับ
ก็คือไปบอกกับทางวัดว่าเมื่อได้รับเงินอุดหนุนมาเนี่ย
จะไปซ่อมแซมบำรุงพระศาสนาอย่างไรก็ตามในเสนาสนะเนี่ย
ก็ต้องแบ่งไปให้วัดอื่นเขาบ้างนะครับ
ก็เลยให้มาสี่ล้านก็เลยทอนซะสามล้านสองแล้วก็มาที่เจ้าหน้าที่

เพราะฉะนั้นการรับมาแล้วไม่ลงบัญชีไม่เข้าเป็นของรัฐเนี่ย
กลับไปเข้าบัญชีส่วนตัวบ้างแล้วก็หายไปเลยบ้างเนี่ย
ตรงนี้อย่างนี้เราเรียกว่าเงินทอนอันนี้ชัดเจนมากนะครับ
เป็นการทุจริตนะ แต่เป็นการทุจริตของใครก็ของเจ้าหน้าที่นั่นแหละนะครับ ค่ะ
แต่อาจจะไปทำให้พระหลงเชื่อว่าเออจำเป็นจะต้องทอนให้เขานะ
เพื่อที่จะไปเผยแผ่ไปแบ่งปันให้ที่อื่นเขาบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ก็อาจจะมีบางรูปนะฮะที่อาจจะไปไปร่วมมือก็มีนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องแต่ละรูปนะครับคงไม่ใช่เหมารวมนะ ครับ ค่ะค่ะ
แต่สำหรับประเด็นวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ครับ

ถ้าเราติดตามข่าวนี้เขาบอกว่าเป็นการโยกงบใช้งบไม่ถูกต้อง ค่ะค่ะ
ใช้งบไม่ถูกต้องเนี่ยโยกงบเนี่ยถามว่าเป็นใครเป็นคนโยก

อันนี้ถ้าตามหลักฐานที่ดูมานะครับไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลย
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเสนอให้มีการอนุมัติเบิกเงินออกมาก้อนหนึ่ง
เรียกว่าเงินเกี่ยวข้องกับการศึกษาพระปริยติธรรม
แน่นอนถ้าคุณให้วัดไปเนี่ยคุณก็ต้องบอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ
แต่ในคำขอต่างนะครับที่เท่าที่เห็นหลักฐานเนี่ย
ก็บอกว่าให้กับวัดที่มีสำนักเรียนหรือสำนักศาสนศึกษา
หรือโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ
ก็ไม่ได้แปลว่า ทุกวัดเนี่ยต้องมี โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ
แต่ว่าให้ไปเพื่ออะไรก็เพื่อการเผยแผ่เผยแพร่
ให้การศึกษากับ เยาวชนกับ นักเรียนขั้นศึกษาพื้นฐานบ้าง
ประชาชนทั่วไปรวมทั้งข้าราชการบ้างนะครับค่ะ
อันนี้คือแนวทางในค่อนข้างกว้างนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีโรงเรียนพระปริยติธรรมหรือไม่เนี่ย
มันยังไม่ใช่ ข้อชี้ขาดว่าทางวัดเนี่ยเอาเงินไปแล้ว
ใช้ผิดวัตถุประสงค์แล้วเป็นเรื่องทุจริตนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่วัดได้ไปเนี่ยเท่าที่โอนเงินไปนะครับ
ถามว่ามีเงินเจอเงินทอนกลับมาไหม
เท่าที่มีประสบการณ์ในเรื่องตรวจสอบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งล่าสุดที่เป็นข่าว
ในฐานะที่เป็นอดีตผู้ว่าการตรวจแผ่นดิน
ผมก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบภาคประชาชน

ขอดูหน่อยหลักฐานที่ขอไปยังไงเอาไป ใช้จ่ายยังไง ค่ะ
นะครับ อันนี้เท่าที่เวลาพอจำกัดนี่เท่าที่ดูมาได้
ก็ปรากฏว่าทางวัดเขาก็ไม่ได้ไปใช้ตรงไหน

ที่เกี่ยวกับเงินพระปริยติธรรมที่ให้มาเนี่ยครั้งล่าสุดที่เป็นข่าว

เพราะในฐานะที่เคยตรวจอยู่ที่วัดสะเกดอยู่พักหนึ่ง
ที่เคยมีข่าวที่เกี่ยวกับกรณีเงินช่วยพระศพสมเด็จเกี่ยวนะ
ตอนนั้นเราก็ทวงเงินคืนมาได้ยี่สิบห้าล้านบาท
ซึ่งอันนี้ที่เอาเท่าที่ท่านผู้ว่าไปเรียนติดเรียกผู้ว่านะคะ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
เพราะฉะนั้นการที่เราไปเรียกว่ากรณีนี้เป็นเรื่องเงินทอน

เงินนี้ไม่ได้ทอนแน่นอนนะครับเท่าที่ดูจากหลักฐาน

จริงแล้วเนี่ยเท่าที่เป็นข่าวนี้เขาบอกว่าเป็นการโยกงบ

การโยกงบนั้นใช้เงินเบิกผิดประเภทไป
วัดก็ใช้ในกิจการของวัด
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ในลักษณะที่ใช้จ่ายอยู่ในโรงเรียนทั้งหมด

แต่ถ้าเราไปให้ข้อจำกัดว่าต้องใช้อยู่ในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ย
เท่าที่ดูจากหลักฐานก็ไม่เคยบอกทางวัดนะครับว่า

กับมีช่องว่างอีกอันหนึ่งก็คือหรือการอื่นที่เกี่ยวข้อง
การอื่นที่เกี่ยวข้องในวัดเนี่ยมีกิจการหลายอย่างนะครับ

อันนี้เท่าที่เคยมีประสบการณ์พระสังฆาธิการนี่
มีหน้าที่ให้การศึกษา มีหน้าที่ศาสนสงเคราะห์

สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องเผยแพร่เผยแผ่
ผู้ว่าค่ะเอานิดเดียวก่อนที่จะไปที่คุณโคสิตนะคะ
คือถ้าให้ผู้ว่าดูจากที่ไปขอดูมา

ผู้ว่ามองว่านี่เรียกโยกงบ
ขับงบ ผมไม่เรียกเงิน ทอน ไม่เรียกเงินทอน ไม่เรียกใช้เงินผิดประเภท
ก็จะว่าผิดประเภทเนี่ยวัดก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
จะเรียกว่าผิดประเภทก็ได้นะแต่วัดไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอน
เพราะว่าวัดขอมาเพื่อใช้ในกิจการ
ว่าไม่เกี่ยวข้องคือเจ้าอาวาสผู้บริหารวัด

ใครทำก็ไม่รู้ไม่มีการรับรู้อย่างนี้เลยเหรอคะ?

การที่เขาจะเบิกเงินจากประเภทไหนเนี่ย
มันเป็นเรื่องของฝ่ายทางเจ้าหน้าที่
นะครับ ไม่ไม่ เจ้าหน้าที่วัดเหรอคะ

เบิกมาใช้ที่วัดนี้วัดนี้จะไม่รู้เลยเหรอคะ

เขาให้กรอกใบที่เป็นการคำขอ
ในคำขอเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างนะเท่าที่ผมอ่านดู
รวมทั้งมีการอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
เพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้พูดชัดเจนให้วัดว่า
เรื่องนี้ต้องไปจัดการศึกษาอย่างเดียว อ่า
เพราะฉะนั้นวัดก็ใช้อยู่ในบริบทของการ
สุดท้ายตอบสนองก็คืออะไร
เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการที่ตั้งงบประมาณอันนี้มา
ก็คือเพื่อความยั่งยืนของพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวดิฉันกลับมาถามผู้ว่าเพิ่มนะคะ ครับ
ว่าคือที่ฉันไม่ได้ดูเอกสารด้วยเลยไม่รู้จะถามตรงไหน

มาที่คุณโคสิตค่ะคุณโคสิตเอาประเด็นไหนคะ
ตอนนี้คือความเข้าใจผิดที่ห่วงใยคืออะไรคะ?
คือเรื่องนี้เนี่ยจริงแล้วก็คงทราบว่าผมไปบวชมาหนึ่งปี
หายไปจากโครงการนี้หนึ่งปีไปอยู่ในวัด
แล้วก็มีโอกาสไปทุดงมาทั้งอีสานทั้งเหนือ
ไปมาทั่วไปอยู่มาหลายวัดทีเดียว
ก็เข้าใจเรื่องของวัดเนี่ยพอสมควร
วันนี้ก็อยากจะเรียนว่าจริงได้มีข่าวกระทบเกี่ยวกับ
พุทธศาสนาเรามาพอสมควรเป็นระยะระยะ
ก็อาจจะด้วยบังเอิญท่านผอท่านนี้เข้ามาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

เราเป็นสื่อมวลชนด้วยนะมันอยากพูดเหลือเกิน

เนี่ยเพิ่งออกมาได้เก้าวันก็มีเรื่องเลย
และตั้งใจจะมาทำชมรมอาสาสมัครชาวพุทธ
เพื่อจะมาช่วยกันปกป้องชี้แจงต่าง
ซึ่งบางอย่างเนี่ยพระมีศีลเยอะพูดแล้วไม่สะดวก
บางทีให้สัมภาษณ์อะไรมันมีข้อเยอะมากเลยตั้งสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ
แล้วยังมีเรื่องโลกะวัชชะเรื่องอะไรอีกเนี่ยนะ

เพราะผมอยู่กับพระผู้ใหญ่มาแล้วก็ไปมา
แม้ทั้งพระที่ถูกกล่าวหาเนี่ยผมก็เป็นพระที่ผมเคารพนับถือ
ถ้าดูประวัติของท่านแล้วเนี่ยไม่มีเลย
ทีนี้เรื่องประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่ผมต้องออกมาพูดเนี่ยนะ

คือต้องเข้าใจว่าเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยนะ
จอมขวัญมันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ค่ะ

พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์เลยตั้งแต่สุโขทัย

สามสีเนี่ยคือชาติศาสตร์กษัตริย์

วันนี้เนี่ยเรามีอะไรเราก็พูดไปเรื่องของพระโกง

แล้วก็อยากจะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้

สิ่งที่ต้องชี้แจงคือว่ามันยังไม่ได้เกิดผิดถูกเลย
แต่โซเชียลมีเดียอะไรวิพากษ์วิจารณ์กันไปหมดเลย
มันทำให้ศรัทธาเสียหายความมั่นคงเสียหาย

สำนักพุทธเกี่ยวเพราะเปิดประเด็นนี้ออกมาไง
คืออย่างนี้หน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนา
มีหน้าที่หลักเลยนะเอาหลักที่เกี่ยวข้องประเด็นนี้
คณะสงฆ์และมหาเถระสมาคม

เหมือนเลขาคณะรัฐมนตรีสงสัยแล้วก็ชี้แจงให้ข้อมูลรัฐมนตรีเขา
ว่าอันนี้ทำได้ไม่ได้อะไรอย่างไรควรจะบอก
มันจะประชุมอยู่ด้วยกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปฟ้องรัฐมนตรีอย่างนี้
โดยเพราะพระผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องที่เหตุการณ์เกิดก่อนเขามา
ถ้าเขาสงสัยทำไมเขาจึงไม่ถาม

ในขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยขออนุญาตว่า

เรื่องของศรัทธาประชาชนเรื่องของความมั่นคง
อย่าลืมว่าเราเป็นศูนย์กลางพุทธโลกนะ
ภาพพจน์ออกไปถึงทั่วโลกเขากำลังมองเราอย่างไร

ต้องสะสมมาตั้งโอ้โหไม่รู้กี่สิบปี
วันนี้การที่เราจะทำเรื่องราวเหล่านี้
คนที่ลำลงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนานั้น
จำเป็นจะต้องมีสำนึกพิเศษเลย
เพราะเป็นเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องศรัทธา

เพราะฉะนั้นจะเป็นข่าวอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมาก
แค่สงสัยเนี่ยนะมันหลุดออกมาเป็นข่าวอย่างนี้
คนก็เข้าใจผิดเลยคิดว่าพระโกงศาสนามีปัญหา

หนึ่งคือ ผอสำนักพุทธเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบเหรอคะ?

ตรวจสอบก็มีเนี่ยสตงหรือมีหน่วยงานอื่นใด
หรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเขาก็ตรวจสอบนะ

คือพูดในแง่ของความเหมาะสมไม่เหมาะสม
หรือพูดในแง่ว่าผิดตามข้อกฎหมายเลยว่า
คนตรวจสอบไม่ได้มีหน้าที่เพราะฉะนั้น

คือในข้อกฎหมายระเบียบเลยนะ

ผู้อำนวยการสำนักพุทธไม่มีหน้าที่ตรวจสอบ

แล้วมีมูลแล้วเป็นตำรวจเก่า
ไม่ใช่งูงูปลาปลาจับฉายมาแล้วก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไร

แต่ต้องคำนึงว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานเรื่องของศาสนา

ไม่ใช่ไปแล้วก็ให้มันเป็นข่าวมาได้

เพราะอย่าลืมว่าขั้นตอนต้องรอปปชตรวจสอบก่อน
ว่ามีมูลเมื่อไหร่ปปชจึงจะทำเรื่องแจ้งข้อกล่าวหา

คือมหาเถระสมาคมนี่ใครตรวจสอบคะ?

เนี่ย แล้วใครได้อีกคะ?

ที่เป็นหน่วยงานตรวจสอบโดยเฉพาะเป็นหน่วยงานอิสระ
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วแล้วขั้นตอนเนี่ย
พอทางสำนักพุทธเนี่ยนะคะไปที่ปปป.
เสร็จแล้วปปก็ไปที่ปปช.
ซึ่งปปชหนึ่งในกรรมการปปชก็ออกมาอธิบายว่า
ตามอำนาจแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้

เพราะผ่านมาถึงนี้แล้ว มาถึงปปชแล้วนะนี่ล็อตสาม
คำถามคือว่าตอนนี้ผู้ที่ออกมาคัดค้านเนี่ย
คือค้านทั้งเรื่องเลยให้ล้มทั้งเรื่อง
หรือไม่พอใจผอสำนักพุทธคะ?
คืออย่างนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวสารนะ
ผมก็เข้าใจคือความตอนอยู่เป็นพระก็รู้

ญาติโยมคาราวาสก็ไม่สบายใจ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับศาสนาพุทธของเรา

ต่อศาสนาพุทธหรือไม่อันนี้คือความคลางแคงใจความสงสัย

แล้วก็เรื่องเหล่านี้คราวนี้เกิดกับพระผู้ใหญ่ระดับสูงมาก ค่ะ
ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามากมายคนศรัทธามาก
คุณจอมขวัญรู้ไหมพระแต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยนะ

ถ้าพระไม่ดีจริงนะชาวบ้านเขาร้องกันหมดแล้ว
แต่ถึงสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ผิดก็จบนะคะ
เข้าใจแต่ระหว่างคือไม่ได้ว่าถูกหรือผิดนะ

ถูกผิดถ้าเกิดพระผิดก็ต้องผิดไปตามกฎหมาย

แต่ระหว่างขั้นตอนที่ยังไม่มีความชัดเนี่ย

เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องข้าราชการปกติ

ที่มีคนศรัทธาเยอะแยะเป็นศาสนาที่เป็นความมั่นคงของประเทศชาติเรา

ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้าง

แล้วคนนี้พูดตลอดในการตรวจสอบเงินวัดต้องตรวจสอบ
ต้องมีกฎหมายต้องเขียนกฎหมายตรวจสอบเรื่องนี้
อาจารย์ภัยบูลนิติตะวันสักครู่ค่ะ
คุยกับอาจารย์ภัยบุญนิติตะวันนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ

ทั้งสองท่านห่วงใยว่าข่าวนี้เรื่องนี้จะเข้าใจกันผิด
แล้วก็จะกลายเป็นทำให้แปดเปื้อนศาสนาเอาพูดง่ายๆนะคะ
หรือแม้กระทั่งพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ

ผอมีอำนาจตรวจสอบมหาเถระสมาคมไหมคะ

ต้องแยกออกนะฮะ ว่าตอนนี้เรื่องที่ปรากฏนั้น
เรื่องบุคคลซึ่งบวชเป็นพระพิสุนะฮะ
แล้วมีสถานะไปเป็นเจ้าอาวาส

แล้วก็ไปรับงบประมาณจากรัฐนะฮะ

ที่เป็นงบประมาณของสำนักงานพระพุทธศาสนา
ในเรื่องเกี่ยวกับอุดหนุนโรงเรียนพระปริยติธรรม
แต่ว่าไปรับงบมาแล้วเอาไปใช้เรื่องอื่นนะฮะ

นะฮะมันไม่ได้ไอ้เรื่องกรรมการมศไปตรวจสอบมศอะไรนั้น
มันเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งของพระพิสุรูปนั้น
ซึ่งพระพิสุรูปนั้นก็เป็นบุคคลอะ
นะฮะแต่ว่าก็ไปมีตำแหน่งเป็น กรรมการมศ

แต่เรื่องที่มีการไปกล่าวโทษหรือร้องทุกข่าโทษนั้น
เป็นเรื่องของการเข้าข่ายว่าอาจจะมีการทุจริตงบประมาณแผ่นดินของรัฐนะฮะ
ก็ต้องถามว่าพระพิสุดังกล่าวนั้นนะฮะ
ได้ไปรับงบประมาณแผ่นดินมาจริงหรือเปล่า
แล้วงบดังกล่าวนั้นรับมาในฐานะเป็นเจ้าวาดวัดนะฮะ
รับมาแล้วก็เขาเป็นงบอุดหนุนโรงเรียนพระปริยติธรรม
แล้วท่านไปรับมาท่านมีโรงเรียนหรือเปล่านะฮะ
ท่านมีการเรียนการสอนไหมมีต้องมีนักศึกษาด้วยนะฮะ

แต่ปรากฏว่าไปรับมาแล้วก็หลายแห่งนะฮะไม่มีเงินอ่าไม่มีเขาเรียกว่าไง
ไม่มีการเรียนการสอนไม่มีโรงเรียนด้วย
แต่ตอนไปรับเงินนั้นกลับไปรับเงินอุดหนุนมา
ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็โดยทั่วไปนะฮะ
ในเมื่อพอสำนักพุทธพระพุทธศาสนา
ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นหน่วยงาน ของรัฐนะฮะ
สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เมื่อไปรับงบประมาณมาก็ต้องติดตามว่างบนั้น
มันใช้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เมื่อพบว่ามันไม่ถูกต้องก็ต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะ
แล้วก็หน่วยงานตำรวจปปเขาก็ สอบสวนไปแล้ว
เขาก็เห็นว่ามันมีมูลพอที่จะต้องส่งไปให้ปปช.

มันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะก็เป็นกระบวนการการตรวจสอบ
ถ้ามีปัญหาก็ต้องตรวจสอบกันไป
ผมไม่เห็นไปเรื่องอะไรเกี่ยวกับอำนาจอะไรมศกรรมการมศ.
เว้นแต่ว่าพระพิสุหรือบุคคลที่บวชเป็นพระพิสุเนี่ย

ในคราวนี้เป็นกรรมการมหาเถระสมาคมด้วย

ซึ่งกรรมการมหาเถระสมาคมนั้นถ้าจะพูดไปแล้วอะ
ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าปกติด้วย
เพราะตามพรบคณะสงฆ์มาตราสี่สิบ
ให้พระพิสุที่เป็นพระปกครองเนี่ย
แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระปกครองนั้น
ต้องเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาด้วย

ดังนั้นไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นผมว่ามีความพยายามไปบิดเบือนอะนะฮะ
ต้องการจะเป็นบุคคลเหนือกฎหมายกัน
กลายเป็นพระพิสุไม่ได้หมายความว่ากลายเป็นเหนือกฎหมายได้นะ
เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะ ตามบังคับตามกฎหมายเหมือนกันหมดนะฮะ
อาจารย์ขอถามไล่เรียงแบบนี้เอาแบบสั้นนะคะอาจารย์
คือข้อแรกอาจารย์สรุปว่าคือการตรวจของผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ย
ตรวจในฐานะที่แต่ละรูปเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัด
เพียงแต่ว่าโดยตำแหน่งแล้วมีหลายตำแหน่งที่ติดตัวท่านอยู่
ถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นกรรมการมศหรือตำแหน่งอื่นใด

ใช่แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ

ได้เห็นรู้เห็นว่ามีการทำงบประมาณนั้นเสียหาย

พอพจน์ต่างหากจะถูกเขาฟ้องว่า

เมื่อสักครู่นี้ฟังอดีตผู้ว่าพิสิทธิ์นะคะ
ท่านก็บอกว่าคือคือ

คือมันเป็นการขอไปกว้าง
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนทำให้ซะด้วยซ้ำ
คือถ้าจะแจ้งจะสงสัยจะตรวจสอบ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นของเจ้าหน้าที่
และที่คุณโคสิตอธิบายมาทั้งหมดนะคะ

ก็ยังไม่ควรจะออกมาทำให้เป็นข่าว
ทำให้สงสัยทำให้เสียเกียรติอย่างนี้
อาจารย์วิธีการคือยังไงอะ
ต้องตั้งเป็นกรรมการขึ้นมา

โอ้ทำไมต้องไปให้อะไรกันมากมายขนาดนั้นนะฮะ
ก็ผู้กระทำผิดก็มีกฎหมายเขียนไว้ขั้นตอน
ในการดำเนินการอยู่แล้วในเรื่องแรกอะนะฮะในเรื่องเอกสารหลักฐาน
ใครจะไปอ้างอะไรก็มีสิทธิ์เวลาในชั้นไต่สวนของปปช.
ก็ไปชี้แจงเนี่ย เขาก็ต้องเชิญให้ไปชี้แจง อาจารย์คนที่จะ
ท่านก็ไปชี้แจงว่าท่านใสซื่อเหลือเกินท่านไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ย้ำนะฮะทั้งที่ท่านเป็นกรรมการมศนะฮะ
ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนพระปริยติธรรมสามัญ
เขาเวลาเบิกงบประมาณเขาจะต้องเบิกอย่างไรอะไรท่านก็ต้องทราบอยู่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรท่านก็ไปชี้แจงเอากันแล้วกันนะว่าท่านไปสร้างกุฏิอะไรต่างก็ว่ากันไป
แต่ว่าส่วนมันจะฟังขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็ส่วนเรื่องให้ข่าวนั้น
ผมเรียนนะว่าพอสำนักพุทธเขาไม่ได้ไปให้ข่าวผมเห็นมีแต่สื่อมวลชนออกมาลงข่าวกัน
แล้วก็เผยแพร่กันไปนี่ผมก็ไปช่วยเผยแพร่ข่าวด้วยแล้วตอนนี้
ค่ะอาจารย์อาจารย์ขออีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวลืม
คือในกรณีเงินที่ได้มาเงินที่ขอเป็นงบประมาณมาเนี่ย
การบริหารจัดการถ้ามันไม่ถูกต้อง
ตรงตามที่ขอเป๊ะเนี่ย

เขาเขียนกันกว้างเป็นกรอบกว้าง
แล้วก็สามารถตีความครอบคลุมตัวงบได้ไหมคะ

งบประมาณให้ไปก็ต้องชัดเจน

อาจารย์อันนี้มาเถียงกันแค่การตีความหรือเปล่าคะ
งบนั้นตรงหรือไม่ตรงกับคำที่ใช้ขอค่ะ

เอามาดูเอกสารแต่ผมเชื่อ
ท่านเป็นตำรวจแล้วก็ท่านเป็นฝ่ายสืบสวนสอบสวน
แล้วก็ตำรวจเขาก็สอบจนมีมูลส่งปปชแล้ว
ผมว่าทั้งหมดก็ไปสู้กันที่ชั้นปปชกันแล้วกัน
อาจารย์ภัยบูลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขอพักรายการแป๊บเดียวโฆษณา
อาจารย์ถือสายรอเราเดี๋ยวช่วงหน้าคุยไปพร้อมกัน
ผ่านดิฉันอีกสักช่วงหนึ่งนะคะอาจารย์

ค่ะเดี๋ยวโฆษณาก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาทางด้านนี้บ้าง
ว่าตั้งประเด็นเรากำลังคุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่านะคะสักครู่ค่ะครับ

อาจารย์เดี๋ยวดิฉันไปค่อนข้างเร็วสำหรับ
ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมาที่ผู้ว่าพิสิทธิ์ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ฟังคือมีวิธีการมองในการตรวจสอบไม่ตรงกันป่ะคะ
ผมว่าตรงนี้มีข้อแตกต่างครับคือผมเนี่ยที่มาพูดนี่ก็คือ
เพื่อจะทำให้เห็นว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ
แม้ว่าขณะนี้เราอาจจะบอกว่าผ่านกระบวนการกลั่นกรองอะไรมา
แต่เราไม่เคยไปถามข้อเท็จจริงจากพระเลยเท่า ที่ผมตรวจสอบมาเหมือนกันนะครับ ค่ะ
ว่าคือเราไม่เคยไปถามแต่ละท่านว่าเอ๊ะท่านมีเจตนาอย่างไรใช้ทำไมไม่ใช้ให้ตรงนะครับค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ไม่ตรงเนี่ยขณะนี้ตรงกับท่านอยู่อย่างหนึ่งครับ
ก็คือไม่มีเงินทอนแน่นอน แต่ว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าใช้ไม่ตรง
การใช้ไม่ตรงเนี่ยเงินก็ยังอยู่ในบัญชีวัด
จะเหลือมากเหลือน้อยก็อยู่ในบัญชีวัดหรือจะถูกใช้จ่ายก็ใช้จ่ายในกิจการของวัด
แล้วก็จริงๆในหนังสือที่มีการขอเท่าที่เห็นเนี่ย
ไม่ได้ระบุนะครับว่าต้องมีโรงเรียนนะครับ เพียงแต่บอกว่าให้ใช้เพื่อประโยชน์ในทางศึกษานะ
ไม่ว่าจะมีสำนักเรียนนะฮะสำนักศาสนศึกษาหรือโรงเรียนพระปริยัติธรรม
นะเพราะไม่ได้แปลว่าต้องมีโรงเรียนนะเพราะพอไปพุ่งไปที่ว่าต้องมีโรงเรียน
พอไม่มีโรงเรียนเขาบอกว่าไม่มีการศึกษาซึ่งไม่ใช่เลยนะครับ
วิหารก็เป็นที่ใช้ งานได้นะครับ ศาลาการประเรียนอะไรก็แล้วแต่ ที่เรียนที่เรียนด้วย
ขอขอประเด็นนี้นิดนึงนะคะมาที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
เนี่ยค่ะอาจารย์ที่ที่ฉันถามว่าคือขึ้นอยู่กับการตีความป่ะคะ
ที่บอกว่าเรียนนี่คือ ที่ไหนก็เรียนได้ป่ะคะในวัดอาจารย์
ก็ตีความตามอำเภอใจแล้วฮะชื่องบก็บอกอยู่แล้วว่า
งบอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญนะฮะ
ไปเปิดดูเนี่ยว่าโรงเรียนพระปริยัติสามัญอุดหนุนนั้นเป็นยังไงนะ
มันก็ไปอ้างว่าเป็นโรงเรียนสอนบาลีอ้างว่า
เอาไปใช้ทำกุฏิเอาไปใช้ศาสนาอื่นอะไร
ก็อ้างไปได้ทั้งนั้นนะฮะนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหตุที่
ก็เอาไปต่อสู้เอาไปชี้แจงกับคณะอนุกรรมการไต่สวน
ของปปชแต่ว่าผมส่วนผมฟังนะฮะผมว่า
มันเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วล่ะฮะแล้วก็ทางพอพุทธในฐานะ
เป็นผู้เสียหายเขาก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษก็
ดำเนินการไต่สวนกันไปแล้วก็มี
ผมว่าทั้งทั้งหมดมันมีกระบวนการอยู่แล้วอะแต่ สำหรับถามผม ค่ะค่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับนะฮะ
ไม่ใช่แค่นั้นแต่ก็ไม่ได้ไปบอกว่าจะผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างไรนะฮะ
หมายถึงมันเป็นกระบวนการกล่าวโทษกันอยู่

ค่ะเดี๋ยวประเด็นถัดไปค่ะคุณโคสิตค่ะ
ครับผมว่าเรื่องของทุจริตหรือไม่เนี่ยนะ ก็มีกระบวนการตรวจสอบ ค่ะ
นะอย่างที่ผมย้ำว่าประเด็นผมเนี่ยคือเรื่องของพระเนี่ย
เรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นกรณีพิเศษที่แตกต่างจากระบบราชการอื่นๆ
ไม่ได้เป็นคนพิเศษนะแต่ผมกำลังพูดถึงศาสนาเป็นเรื่องความมั่นคง

จึงควรที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องการออกมาเป็นข่าว
ไม่ว่าจะหลุดจากทางไหนก็ตามผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ต้องดูแลให้ดี
เพราะเวลามันเสียหายไปแล้วมันไปฟื้นฟูกลับไม่ได้
ถ้าเกิดความศรัทธาเลยศาสนาล้มไปหรือว่าเสียหายไปเนี่ย
มันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยของโลกและของประเทศไทยเราเองด้วยซ้ำ

ผมพูดในประเด็นนี้ว่าจำเป็นจะต้องระมัดระวัง
ไม่ได้แปลว่าพระท่านเป็นคนพิเศษไม่ใช่

หนึ่งต้องมีเจตนา
สองต้องเอาเข้าประโยชน์ส่วนตน
ถ้าเกิดมันใช้เงินผิดประเภทสมมุติถ้าเกิด
แล้วยังอยู่ในเรื่องของศาสนาพุทธ

ไม่มีเจตนาทุจริตถือว่าไม่ทุจริตนะครับ

ผมกล้าพูดแต่เมื่อก่อนผมไม่รู้ขนาดนี้

อย่าว่าแต่ระดับพระผู้ใหญ่อย่างนี้เลย

หลวงพี่โคสิตเอาไปช่วยถวายเพล

หรือเขาถวายเงินมาวันนี้ร่วมบวชพระใหม่

เพราะมันเป็นบาปซึ่งอันนี้ทุกองค์รู้

แต่ละวัดเจ้าวาดแต่ละท่านก็จะแยกสิ่งเหล่านี้ชัดเจนมาก

เงินทำบุญอะไรยิ่งอันนี้เป็นของหลวงเนี่ยนะ

เมื่อกี้ที่เห็นพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนา
ผมว่าเราต้องแยกกับพระพิสุออกไปนะฮะ

นั้น อ่าไม่ใช่หมายถึงพระภิกษุ ที่ที่มีปัญหาอยู่นี่คือ
พระพิสุซึ่งเป็นบุคคลนะฮะบุคคลที่ออกไปบวชนะฮะ
ออกไปบวชซึ่งก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็ต้องอยู่ใน
พระธรรมวินัย แล้วก็การที่พระภิกษุซึ่งมีตั้งหลายแสนสองแสนสามแสนรูปเนี่ย
เราก็มีปัญหากันมากมายอะล่าสุดก็กรณีพระพิสุระดับชั้นราชาคณะก็
วัดใหญ่แถวปฐุมนั่นนะฮะก็มีเรื่องเกินคดีความกันอยู่ฮะ
ก็มีตั้งเยอะแยะไปหมดนะแล้วขณะที่ฝึกอ่านในระดับ
เรียกว่าระดับไหนก็ตามปัญหาตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินทองของพระ
นะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ผูกพันกันแต่ว่าพอดีเป็นงบประมาณแผ่นดิน
ดังนั้นเมื่อมันเป็นคดีขึ้นมานะผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับไปทำให้
ศาสนาพุทธเสียหายศาสนาพุทธเรามั่นคงแล้วก็ศาสนาพุทธจะมั่นคงยิ่งขึ้น
พุทธศาสนาจะมั่นคงยิ่งขึ้นถ้าขจัดพวกเราพระอรัชชีออกไปนะครับ
ทีนี้ประเด็นนี้ต้องแยกออกมาว่าระหว่างบุคคลที่ไปรับงบประมาณแผ่นดิน
แล้วมาแล้วมาดำเนินการแล้วมีปัญหาที่ทางหน่วยงานของรัฐเขาก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นนะฮะ
แล้วบุคคลนั้นบังเอิญเป็นพระภิกษุและบังเอิญเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม
ยิ่งควรจะ ระมัดระวังต้องไม่ให้ไปยุ่งกับเงินทอง
โดยเฉพาะต้องทำทุกอย่างอย่าให้มีปัญหาไม่ใช่มาว่าเอาฝ่ายที่ไปตรวจสอบนะ
ต้องว่าฝ่ายที่เป็นพระพิสุที่เป็นพระระดับสูง ขออนุญาตนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวคุณโคสิตมีประเด็นเพิ่มจากที่อาจารย์ภัยบูลอธิบาย
เรียนท่านภัยบูลด้วยความเคารพนิดนะครับ
คำว่า ศาสนา พุทธเนี่ยนะครับ ท่านครับ อ๋อสวัสดีครับคุณ ประสิทธิ์นะ
ศาสนาพุทธเนี่ยหมายถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์พระรัตนไตย

แต่ที่พูดประเด็นนี้ไม่ได้แปลว่าถ้ามีพระท่านใดทำผิดแล้วจะยกเว้น

แต่ว่าผลกระทบต่อศรัทธา
อย่าลืมว่าพุทธเจ้าท่านปรินิพานไปแล้ว

ผู้ถ่ายทอดและสืบทอดเป็นพุทธบุตร
พุทธสาวกก็คือพระสงฆ์ ค่ะ
ตอนนี้การที่จะไปกล่าวหาพระสงฆ์ทั้งหมด

มันทำให้ภาพรวมเพราะท่านเป็นผู้ศาสต
ถ้าเป็นพุทธบุตรเป็นพุทธสาวก
มันกระทบกับภาพรวมของคำว่าพระรัตนไตย

อันนี้ต้องเข้าใจความหมายของศาสนาพุทธนี้ก่อนนิดนึงนะครับ
แล้วก็เรื่องของที่คุยกันอยู่เนี่ย

แต่กำลังบอกว่าเรื่องของความเป็นศาสนามันกระทบกัน

นะฮะต้องระวังเรื่องของการให้ข่าว
รอให้มันชัดเจนก่อนถูกไหมครับ

อาจารย์ภัยบูลเดี๋ยวดิฉันกลับมาที่อาจารย์แต่ค่อนข้างสั้นนะคะ

คำว่าเจตนาถ้าไปถามนะคะ
แล้วมันมีอะไรที่มันเป็นลบเทาดำเนี่ย

ว่ากล่าวหาว่าพระกระทำผิดเนี่ย ค่ะ

ถ้าจะผิดกฎหมายอาญาก็ต้องมีเจตนา
หรือที่ทางบารีเขาเรียกว่าเถยจิต

มีจิตใจที่ทำเพื่อประโยชน์ของพระศาสนา
แต่อาจจะไม่ละเอียดถึงขนาดว่า

เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นประเด็นเบี่ยงเบนว่า

แล้วพอวัดไปใช้ในกิจการศาสนาก็จะมากล่าวหา

ก็อยู่ภายใต้กฎหมายนะฮะ
ก็ดำเนินการไปแล้วบุคคลนั้นจะเป็นพระพิสุ
หรือเป็นอะไรก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะ
แล้วก็อย่าเอาศาสนามาอ้างดีกว่านะครับ
เห็นว่าการไปอ้างพระพุทธศาสนานั้น
จะทำให้ศาสนาเราเสื่อมต่างหาก

ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามที่กฎหมายบรรยัติ ไว้ครับ ค่ะคือคือ
คือว่าเรื่องนี้ต้องความเข้าใจว่าศาสนาพุทธรวมหมดอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้แปลว่าพิสูจน์ไหนผิดแล้วจะยกเว้น

เข้าใจตรงกันขออนุญาตคุณโคสิตจริงค่ะ
ประเด็นที่คุณภูศิษฐ์พูดกับที่อาจารย์ภัยบูลพูด
อันนี้ขออนุญาตไม่ซ้ำเพราะหมดเวลาแล้ว ครับ
เดี๋ยวถ้ามีคืบหน้าเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ